เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอันซีนดูกันมาเยอะแยะหลายอย่าง

อยากจะพาคุณผู้ชมไปกินขนมร้านนี้

และที่สำคัญนี้นะคะมันเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ไม่น้อยเลยนะคุณผู้ชม

แต่ต้องบอกว่าเมนูที่เขาทำออกมามันไม่ธรรมดาจริง

ตามไปพิสูจน์ความอร่อยกันที่จังหวัดสุโขทัย

ว่ากันว่าเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่กระบวนการทำตั้งแต่ต้นคือ

เจ้าของร้านคือคุณนุจรีรอดยิ้ม
และคุณวิรงรองทองมา

ผสมแป้งเองนวดแป้งกวนแป้งเอง

เอามาใช้เป็นส่วนผสมของไส้สังขยา
ก็ใช้วิธีการตำ

แล้วก็ทำเองทุกกระบวนการแบบนี้

และนอกจากเรื่องของ

ก็คือหลังจากที่เอาขนมปังไปอบในเตาอบเรียบร้อยเอาออกมาร้อนแบบนี้โอ้โหเป็นแพ
น่ารับทาน และก็ยังจะมีเคล็ดลับคือการเอาเนยเนี่ยนะคะมาทา
มาทานที่ขนมปังและขนมปังก็จะมีแบบชาโค

พอออกมาจากเตาปุ๊บก็ต้องทาเนยอย่างนี้แหละค่ะ

เพื่อให้มันหอมมันแล้วไม่ให้ขนมปังแห้งแข็ง
แต่แค่นั้นยังไม่พอนะคะพอที่เอาไปขายเนี่ย

ใช่มันก็จะได้ความหอมมีกลิ่นไหม้เล็กนะคะ

ลูกค้าเขามารอกันเยอะมากเลยนะ

ทำในร้านแล้วก็ตอนขายออกมาตั้งหน้าร้าน

มีเนยมีชาเขียวชาไทยไมโล

เขาจะแหวกแป้งออกให้เป็นแบบกลวงตรงกลาง
แล้วก็ตักไส้เข้าไปให้มันทะลักทะล้น

ว่ากันว่าวันหนึ่งขายดีมาก
ได้กว่า สองร้อยถึงสามร้อย ลูกเลยนะคุณผู้ชม

และเห็นแบบนี้ทั้งเด็กก็ชอบ

หรือจะทานที่ร้านก็มีโต๊ะคอยให้บริการ
บางคนเนี่ยสั่งเป็นแบบเค้กวันเกิด

ก็ได้แล้วแต่ใจชอบเลยนะคะ

เป็นแบบใบเตยจริงใช่ค่ะ

คุณย้ำสองสามรอบแล้ว มันน่าทานจริง

ก็ของอร่อยอะคุณมันก็
มาเล่าให้ฟังเนี่ยถือว่าขนมปังปิ้งที่แบบว่ายัดไส้เข้าไปให้มันล้นทะลักแบบนี้จริง
จริงเขาก็ทำกันในหลายพื้นที่หลายจังหวัดเหมือนกัน

คือต้นทุนมันก็ไม่ได้สูงมากแล้วก็เวลาทำปิ้งขายถ้าทำดีกำไรดีนะ
เครื่องนะต้องใส่อะไรแบบนี้ใส่แน่นเครื่องแน่นอย่างนี้ เนี่ยชิ้นละสิบสองบาทใช่ไหม อยากจะไปถึง

เขาก็จะลดลงนะคุณเก้าชิ้นร้อยบาทค่ะโอ้ถูกค่ะ
คุณสั่งมาค่ะเก้าชิ้นหนึ่งร้อยคุณชนะจ่าย เราก็เออ
ค่าอะไรนะ ร้อยหนึ่งเกี้ยวซ่าทอดไส้ทุเรียนยังไม่ได้จ่ายเลย

เป็นคนที่มีใครมาติดพันธุ์เยอะ